นุ๊กธนดลคนโก้แล้วก็ป้ายปายโอริโอค่ะ
ต้องบอกว่าเขาไปทอดกระถิ่นมาสองจังหวัดด้วยกัน
โดยทางหนุ่มนุกธนดลไปทอดกระถิ่นที่วัดสะดาว

หกสิบสอง สตางค์

ทางด้านน้องปลายค่ะพร้อมกับครอบครัวนะคะ
รวมไปถึงแฟนคลับก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดกระถิ่น
ที่วัดผาสุประสิทธิการามค่ะ

เป็นกระถิ่นพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชค่ะ

หนุ่มนุ๊กก็ไปด้วยค่ะต้องบอกว่า
ครั้งนี้คุณผู้ชมอิ่มบุญกันมาก
ค่ะเพราะว่ายอดกระถิ่นสูงถึง

หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบสอง บาท เห็นไหม สุดยอด คือคนรักน้องเยอะแล้วก็เลยอยากจะร่วมบุญหนุน

โดยจะนำเงินส่วนนี้ไปสมทบสร้างโบสถและเจดีกับทางวัดนะคะ

อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนโฟกัสก็คือทะเบียนรถ

ที่ขับมาร่วมงานเมื่อวานเนี่ยค่ะนะคะ
แต่ว่าอีกคันนึงนะคะที่แบบว่าขับ
อันนี้คือคันที่เพิ่งถอยออกมา จ้า
แต่ว่าคันนี้คือคันที่นั่งไปทำบุญ

ทางด้านหนุ่มนุกธนดลนะคะก็นั่งรถ

คู่หกหกเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานคร

เหนือล่องใต้แล้วก็ไป

ใช่ครับก็ขี่น้องยักษ์ไป

ใหม่ของนุ๊กตอนนี้ยังเป็นป้ายแดงอยู่ครับ

แล้วซึ่งซึ่งเป็นวัดอยู่อำเภอพระพาชัย
ก็อยู่บ้านสะเดาซึ่งเป็นวัดที่
เอาง่ายก็เป็นวัดอยู่อยู่ทางชนบทอะไรอย่างเงี้ย

พอมาปีนี้กระถิ่นพระอาจารย์เลยบอกว่าอ่า

ช่วยเรื่องบวชว่ามันขายแค่โบสถ์

เราก็เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้จะทำบุญกระถิ่นเข้ามา
แล้วก็เลยเป็นเป็นพระพระมหากรุณาธิคุณมาก
เพราะว่าได้เป็นกระถิ่นพระราชทานจาก
สมเด็จพระสังฆราชด้วย

สาธุหมานๆนะคะ

ทั้งเขียวทั้งเหลือง ขอบคุณมากเลยนะ

ดูนุ๊กไปยังไงก็เอ็นดูพวกเรานะคะ